ส่วนน้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะ ตอนนี้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันแบดมินตันที่มาเลเซียแล้วค่ะ
รายการโปโรดัวมาเลเซียมาสเตอร์
หญิงเดี่ยวในรอบรองชนะเลิศมา น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะ
มือห้าของรายการใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเอาชนะอากาเนยามากุญจิค่ะ
มือสองของรายการจากญี่ปุ่นไป สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
ก็ล้างตาคู่ปรับชาวญี่ปุ่นได้สำเร็จนะคะหลังจากแพ้ในรอบตัดเชือก
ดูไบซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลเมื่อปลายปีที่แล้ว เพิ่มสถิติจากการพบกัน สิบแปด ครั้งชนะ แปด ครั้งค่ะ
ส่วนรอบชิงชนะเลิศน้องเมย์ก็จะไปเจอกับไทซื่ออิงนะคะมือหนึ่งของโลกจากไต้หวัน
ที่ชนะแคโรลิน่ามารินมือสี่ของสเปนมาได้สองต่อหนึ่งเกมค่ะ